คุณผู้ชมจำเจ๊หงพิษบูได้ไหมคะเจ๊หงที่เลี้ยงสุนัขพันธุ์พิษบูเอาไว้หลายตัวเลยเลี้ยงเอาไว้ในคอนโดมิเนียมย่านปทุมธานีเจ๊หงชื่อเล่นแกจริงๆชื่อว่าเค้กนะคะ ปัญหาหลายเรื่องเคยเป็นข่าวอยู่บ่อยๆวีรกรรมแกเยอะเดี๋ยวค่อยเล่าย้อนวีรกรรมให้คุณผู้ชมย้อนความจำกันอีกทีแต่ว่าล่าสุดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ๊หงเนี่ยอยู่กับแม่และสุนัข
แม่ตบหน้าเจ๊หงสุนัขเห็นกระโดดจะกัดแม่แม่ตีสุนัขเจ๊หงโกรธแม่เอาค้อนทุบหัวแม่แบบนี้ค่ะ

นิติบุคคลของคอนโดที่ปฐุมธานีนางสาวกรยากรออกมาเปิดเผยนะคะ
ทุ่มยี่สิบห้ามิถุนายนเจ๊หงทะเลาะกับแม่
ไม่พอใจที่แม่อายุหกสิบแปดปีทำร้ายร่างกายเธอ
และไปตีสุนัขพันธ์พิษบูที่เธอเลี้ยงเอาไว้
แม่หัวแตกบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
นี่คือเจ๊หงนะคะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะเคยเป็นข่าว

และสุนัขพันธ์พิษบูที่จะไปกัดแม่แล้วแม่ตี
หงเลยโกรธแม่มันชื่อว่าสุริยะ
ทีนี้นอกจากทำร้ายแม่จนได้รับบาดเจ็บ

เพราะว่ารูปปั้นองค์ท้าเวสสุวรรณ
ตกลงมาจากชั้นเก้าและรูปปั้นกระแทก
หลังคารถเก๋งที่จอดอยู่
โอ้โหเพื่อนร่วมตึกก็ตกใจ

เรื่องของความเสียหายของรถข้างล่างเดี๋ยวว่ากันอีกที
แต่แม่ของเจ๊หงเย็บตั้งยี่สิบกว่าเข็มนะคะ
เพื่อนร่วมตึกก็เลยบอกว่าแบบนี้มันไม่ไหวแล้วอะ

คลุ้มคลั่งแบบโอ้โหหลายต่อหลายครั้ง
และเจ้าสุริยะสุนัขพันธ์พิษบูเลี้ยงเอาไว้ในคอนโดเนี่ย

คนในคอนโดเขาก็กลัวว่าจะได้รับอันตรายเนี่ย

หันไปทางโน้นเออแล้วก็หันมาทางนี้
ถึงแม้ตอนนี้อาการเขาจะยังไม่ออก
แต่เราก็ไม่สามารถให้ความปลอดภัยอะไรได้
คือมันไม่มีความที่จะแบบว่าเฮ้ยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่แล้วไง

แล้วคือมันมีเด็กเล็กด้วยไง
เหน็บลงมาอย่างเงี้ยแล้วเกิดแบบ
อะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็
อะเย็นเย็นอะเด็กจะวิ่งเล่นกันแถวนี้เต็มเลย

พยายามจะสอบถามสารทุกข์สุขดิบ
เพราะว่าแกไม่ออกจากห้องมาสามวันแล้ว
ระหว่างคุยคุยเนี่ยจะได้ยินเสียงเจ้าสุริยะ

น้องเค้กคะ น้องเค้กกินข้าวหรือยังคะ ทานแล้วน้องมีอาหารกินใช่ไหมลูก โอเคพี่เป็นห่วงพี่ไม่ได้กินข้าวไม่เอาลูกไม่เอาพี่ขึ้นมาดูเฉยๆนะคะ น้องมีอาหารกินแล้วใช่ไหมหนูนอนใช่ไหมลูก โอเคค่ะงั้นแค่นี้แหละพี่เป็นห่วงไม่ต้องคิดมากนะคะ
เพื่อนร่วมตึกเป็นห่วงเจ๊หงนะ

คลิปหนึ่งนะคะเพื่อนบ้านน่าจะเป็นคนที่สนิทกับเจ๊หงอะค่ะ
เข้าไปสอน บอกว่าอย่าทำร้ายแม่อีกนะ
แต่ก็ดูเหมือนเจ๊หงฟังอยู่นะดูพยักหน้าตอบรับนะคะ

คุยกันที่โรงพยาบาลว่าไงใช่ไหม หมอไล่ยายพันธุ์ออกมา คือเหมือนไปเตือนไปสอนเจ๊หง
คือเอาจริงๆนะคะทุกคนที่อยู่ตึกเดียวกันหรือว่ารู้จักเจ๊หงเนี่ยพยายามจะช่วยนะพยายามจะหาทางพาเจ๊หงไปรักษา
คุณผู้ชมแต่เจ๊หงเนี่ยก็เดินลงมาอาคารไปร้านสะดวกซื้อ
พอเรารู้สึกว่าเอ๊ะเจ๊หงน่าจะไม่คลุ้มคลั่งอะไรแล้วแหละนักข่าวที่ตามไปทำข่าวรู้สึกว่าพอจะคุยได้แล้วแหละ
นี่ก็เลยไปจิ้มใหม่หลายช่องเลยนะคะ
ไปถามข้อที่จริงที่เกิดขึ้นเรื่องที่เอาค้อนทุบหัวแม่
เจ๊หงยอมรับว่าทำร้ายแม่จริงค่ะ
เจ๊หงบอกว่าเมาเจ๊หงอะเมา
แม่มาว่าเธอและตบหน้าเธอ
เจ้าสุริยะที่เลี้ยงไว้เหมือนกับว่าก็จะมากัดแม่ครับ
แม่ตีสุริยะใช่ไหมเธอเลยโมโห
เอาค้อนตีหัวแม่ไปสองครั้งเนี่ย
ส่วนรูปปั้นท้าเวสุวรรณที่มีเศษชิ้นส่วนรูปปั้นที่ร่วงตกลงมานะคะ
หงบอกว่ารูปปั้นนี้ไม่ได้เอามาทุบหัวแม่นะ
แต่รูปปั้นนี้จริงแล้วแม่จะเอามาทุ่มใส่เธอก่อน
มันก็เลยมีการยื้อแย่งกันจนตกลงไปข้างล่าง
ตอนนี้สำนึกผิดแล้วอยากจะขอโทษแม่
หลังเกิดเหตุยังไม่ได้ไปเยี่ยมแม่เลยนะคะ
อยากจะขอโทษแม่ขอโทษทุกคนในตึกเดียวกันที่ได้รับความเดือดร้อน
เธอบอกว่าเธอไม่ได้เมายาคลั่งยานะ
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ใช้สารเสพติดมานานมากแล้ว
ตอนนี้เป็นห่วงแม่ไหมครับแม่อยู่โรงพยาบาลนะพี่ ก็เลยมาซื้อกับข้าวไปให้แม่อ๋อเรื่องยาเนี่ยคงไม่อะค่ะเพราะเลิกแล้ว เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ให้แม่หมดเลย เจ๊กังวลไหมว่าทางนิติหรือทางคนอื่นๆ
ภาวะเดือดเดือดร้อนกับพฤติกรรมของเจ๊อะ ก็ขอโทษนะคะ คือหลังจากนี้เราจะไม่ทำเลยใช่ไหมคะ?
ถ้าทางพัฒนาสังคมเขาแบบพาเจ๊ไปรักษา
ไปเข้าระบบการรักษาโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้เจ๊โอ

ถ้าเขามาขอเคลียร์ห้องมาจัดระเบียบให้เจ๊ให้ให้ความเป็นอยู่ดีขึ้นอย่างนี้โอเค

พอคุยกับนักข่าวเสร็จนะคะนิติบุคคลก็พยายามที่จะไปสอบถาม
แสดงความเป็นห่วงและยินดีที่จะช่วยเหลือ

แล้วก็บอกว่าเธอป่วยโรคซึมเศร้าและโรคไบโพล่าสองบุคลิก

ล่าสุดเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับตัวไปรักษาอาการจิตเวชที่โรงพยาบาลศรีธัญญาเรียบร้อยนะคะ
แต่เดี๋ยวก็จะต้องดูแลแม่ของเจ๊หงด้วย
หลังจากรักษาตัวอาการบาดเจ็บที่ถูกค้อนตีเข้าไปที่หัว
แล้วก็เจ้าสุริยะด้วย สุนัขที่เลี้ยงไว้อะ ครับ
เพราะว่าถ้าเจ๊หงไปบำบัดก็ต้องมีคนดูแลถูกต้องไหมคะ
เดี๋ยวย้อนวิรกรรมเจ๊หงนิดนึงดีไหมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้แหละ
แปดกันยายนปีหกสามเลี้ยงสุนัขพันธิษบูเจ็ดตัว
บนชั้นเก้าของคอนโดแล้วปล่อยสุนัขให้มากัด
ผู้พักอาศัย สามสิบเอ็ด สิงหาคมปีหกสี่
ขับรถที่มีซากสุนัขตายแล้วสามวันไปจอดที่
โดมอเนกประสงค์ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในปฐุมธานี
คมปีหกสี่ตีหนึ่งสี่สิบนาทีใส่ชุดคล้ายนักเรียนญี่ปุ่น
ไปขโมยของแต่เธอหลบหนีได้ทันยี่สิบห้ามิถุนายน
ปีนี้ก็เหตุการณ์นี้แหละเอาค้อนทุบหัวแม่เป็นแผล
เวอะหวะแม้ต้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลสามวันเย็บ